เพราะว่าเมื่อคืนนี้กลางดึกที่ผ่านมามีเหตุเพลิงไหม้ที่บุรีรำนะครับ
แล้วก็คุณยายเจ้าของบ้านบอกเศร้าเสียใจมากนะครับ
ร้องไห้จนเป็นลมล้มฟุบนะครับ
นี่แหละฮะคุณยายหนูอะเพื่อนรำอายุหกสิบเจ็ดปีนะฮะ
ร่ำไห้แทบขาดใจจนเป็นลมล้มฟุบนะครับ
แล้วก็ทางเพื่อนบ้านต้องมาช่วยกันในการทั้งปลอบประโลม
แล้วก็ช่วยปฐมพยาบาลด้วยนะฮะ
เหตุไฟไหม้ครั้งนี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ สองร้อยสิบเก้า นะครับ
ที่หมู่เจ็ดตำบลโคกเหล็กอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรำ
ก็เป็นบ้านสองชั้นครึ่งไม้ครึ่งปูนของนางสุธีมีโชคนะครับ
อายุ สี่สิบเอ็ด ปีไฟลุกลามอย่างรวดเร็ว
เนื่องจากช่วงเกิดเหตุมีลมกระโชกแรงด้วยนะฮะ
คนที่อยู่ในบ้านมีด้วยกันเก้าชีวิตครับ
มีทั้งเด็กเล็กมีทั้งผู้ใหญ่และคนชะลารวมถึงคุณยายท่านเมื่อกี้ด้วยนะฮะ

พยายามที่จะหนีฝ่ากองเพลิงออกมาข้างนอกบ้าน

ขณะที่นางสุธีเจ้าของบ้านนะครับ
ก็พยายามที่จะขนของในบ้านหนีเพลิงไหม้ออกมา
จนถูกเพลิงมันคลอก ที่แขนแล้วก็ที่ใบหน้าจนได้รับบาดเจ็บนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงพยายามเข้าไประดมฉีดน้ำดับเพลิง

จึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้นะครับ
ด้านสามีของนางสุธีสามีเจ้าของบ้านก็คือนายประจักษ์นะครับ

ตอนนั้นได้ยินเสียงเหมือนเสียงระเบิดเลยนะ

จากนั้นไฟมันก็ลุกไหม้อย่างรวดเร็วเลยนะฮะ
แล้วก็ลามลงมาทั้งชั้นล่าง
ตัวเขาเองรีบตะโกนบอกคนภายในบ้าน

ไฟฟ้าเครื่องมือช่างทีวีตู้เย็น

ว่าประมาณสักหกแสนบาทนะครับ
ตำรวจก็คาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากไฟฟ้ารัดวงจร
เพราะว่าสอบถามคนในบ้านก็ให้การตรง

แล้วก็ทุกคนไม่ได้จุดทูบจุดเทียนอะไรนะครับ

เข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง

นี่ความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ
ที่บ้านเขาคือยังรับไม่ได้กับเหตุการณ์นี้

แล้วก็บ้านทั้งหลังที่เป็นที่อยู่อาศัยนะฮะ
ช่วงสายวันนี้เองเจ้าหน้าที่อบตโคกเหล็ก

ไปให้ความช่วยเหลือในการเบื้องต้น

ส่วนชาวบ้านเองได้ช่วยกันทำพิธีอะไรรู้ไหมคุณ ค่ะ

ก็บรรยากาศคือคุณยายหนูนะคุณ
ที่ร้องไห้มาตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ย
มาถึงเช้านี้คุณยายก็ยังทำใจไม่ได้ฮะ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับความสูญเสียนะครับ

ทั้งคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายเลยนะฮะ
ก็ชาวบ้านช่วยกันปลอบโยนนะครับ
โดยนางสุธีเจ้าของบ้านซึ่งเป็นผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับ
บอกว่าช่วงเกิดเหตุเธอก็ยอมรับว่าตกใจ
คุมสติไม่อยู่ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน
ก็พยายามจะเข้าไปเอาทรัพย์สินและข้าวของภายในบ้านออกมา
ก็คว้ามาได้เพียงสร้อยคอทองคำหนักสองบาท
ส่วนทรัพย์สินอื่นเอาออกมาไม่ทันนะครับ
สิ่งที่เสียดายก็คือเครื่องมือทำมาหากินคุณ
เป็นเครื่องทำขนมนะฮะ
เครื่องมือช่างถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหมด
แล้วก็ตอนนี้ไม่มีที่อยู่อาศัยแล้วนะฮะ

ก็ต้องช่วยเหลือครอบครัวนี้ในเบื้องต้นก่อนแหละครับ